หมวกทรงประพาสมีส่วนประกอบเป็นรูปทรงหมวกคือ ส่วนยอดเป็นส่วนที่ทำจากไม้แล้วนำมาประดับตกแต่ง
จะมีรูปทรงแล้วแต่ช่างจะประดิษฐ์ แต่ส่วนมากจะเป็นรูปทรงแหลมสูง
ส่วนตัวของหมวกเป็นโครงที่ช่างมักเรียกว่ามีลักษณะเป็นกะโหลกเพราะเมื่อนำหมวกมาใช้งานก็จะต้องสวมประดับศีรษะ
ส่วนประดับตกแต่งที่เป็นชายปกหรือทัดหูทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและมีส่วนปกห้อยชายอยู่ด้านหลัง
สวมหมวกทรงประพาสแล้วก็จะปิดบริเวณท้ายถอยของผู้สวม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน